คราวนี้มีผู้เสียชีวิตถึงสามราย
แล้วก็มีบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ

เพราะรถกระบะแต่งซิ่งสองคัน
ซิ่งควบกันมาคู่กันมา
แล้วปรากฏว่าเสียหลักคันหนึ่ง
ไปชนท้ายรถบรรทุกแบบนี้
จนทำให้คนในรถกระบะคันนั้นเสียชีวิต
แล้วก็ยังไปชนกับรถจักรยานยนต์
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ

เพราะว่าเป็นเหตุรถชนซ้ำซ้อนหลายคัน
บนถนนกาญจนวนิษฐ์ที่ตำบลสำนักขาม

ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบฮะ
พบรถที่ชนเป็นรถกระบะแต่งซิ่งสีขาว
เลขทะเบียนกไก่รอเรือ สี่หกเจ็ดสาม พระนครสิทธิยาครับ
อัดท้ายกับรถบรรทุกพ่วงนี่คุณผู้ชมดูสภาพ
รถบรรทุกพ่วงเขาจอดเปิดไฟกระพริบอยู่ริมถนน
สภาพรถกระบะด้านหน้าพังทั้งคันนะครับ
มีผู้ติดอยู่ภายในสามรายอาการบาดเจ็บสาหัส
กู้ชีพต้องช่วยกันนำร่างทั้งสามรายออกจากรถ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล้มอยู่บนถนนสภาพพังเสียหาย
คนขี่ซึ่งเป็นผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีสลบไม่ได้สติฮะ
กู้ชีพต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นข่าวเศร้านะครับ
เพราะว่าในจำนวนผู้บาดเจ็บทั้งสี่คน
มีคนเสียชีวิตสามรายประกอบด้วย
นายธีรพงศ์สกุลหงษ์อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะแต่งซิ่ง
นายสุธิรักษ์แสงสุวรรณอายุห้าสิบปี

แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์คือนางมาลินีปิกจุมปูอายุหกสิบเอ็ดปี

เพราะว่าโดนรถกระบะที่มันเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
มันไปฟาดใส่รถจักรยานยนต์อีกที
ทำให้คุณป้าคนขี่เสียชีวิตไปด้วยนะครับ
ส่วนคนเจ็บอีกหนึ่งรายเป็นชายไม่ทราบชื่อนะฮะ

สำหรับสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะ
จากการสอบปากคำคนขับรถบรรทุกพ่วง

เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผมขับรถมาช้าอยู่แล้ว

และกำลังเปิดไฟเลี้ยวจะเข้าจอดริมทาง
เพื่อจะลงไปทำธุระฝั่งตรงข้าม
ระหว่างนั้นเห็นแล้วล่ะรถกระบะสองคันนะครับ
่งแข่งกันมาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุฮะ
ได้เสียหลักชนท้ายกันแล้วทำให้รถคันหนึ่งก็เสียหลัก
มาอัดท้ายรถจักรยานยนต์ของผมแล้วก็ไปชนกับรถ
ท้ายรถบรรทุกของผมแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ
เป็นเหตุเศร้าทำให้มีคนตายถึงสามคนนะฮะ
ส่วนกระบะแต่งซิ่งอีกคันนะคุณขับหนีไป
เรื่องต้นตำรวจสพสะดาวได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานจะมีการสอบสวน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย